คุณผู้ชมฮะมาวัดกันนะฮะไม่ใช่พาไปวัดไปทำบุญนะ
แต่มาวัดกันที่แยกวัดใจนี้ใครจะหยุดใครจะจอดให้กัน
ชวนแบบนี้ไม่อยากไปเลยกลัวเกิดอุบัติเหตุ
พอวัดใจกันแบบนี้คุณไม่มีใครหยุดฮะก็เลยชนกันครับ
คุณนึกว่าหยุดภาพไม่ได้หยุดภาพนะ
แต่ทุกคันหยุดหมดเลยหลังจากเกิดเหตุอะ ฮะ

มอเตอร์ไซค์กำลังออกตัวครับเพราะเห็นรถตู้จะหยุดแล้ว
เลี้ยวขวาแต่กระบะคันนี้โอ้โหคุณ
มาแบบว่าไม่ชะลอเลย
จนกระทั่งชนมอเตอร์ไซค์เข้าให้นะครับ
เหตุการณ์นี้อยู่บริเวณสี่แยกถนนริมคลองคู่เมือง
ตัดกับถนนสุริยเดชบำรุงหลังโรงพยาบาลร้อย
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ

ไม่รู้คันไหนจะตรงคันไหนจะขวาคันไหนจะซ้ายคันไหนจะไปไหน
คือดิฉันว่ามอเตอร์ไซค์ที่มาอาจจะตำแหน่งคือรถตู้คันนั้นบังอยู่ด้วย
ส่วนกระบะที่มาก็เจอรถตู้นี้บังอยู่ไม่รู้ว่ามอเตอร์ไซค์มาหรือเปล่า
นะครับก็เลยมาวัดกันตรงนี้นะครับ
ในภาพวงจรปิดนะฮะเห็นว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็คือผู้ชายฮะ
ใส่เสื้อสีเขียวนะครับคาดว่าเป็นพนักงานร้านขายอาหารสด
เขาขี่จักรยานยนต์กลับจากการไปทานอาหารมา
พอถึงสี่แยกนะฮะก็เขาชะลอแล้วนะ
ชะลอแล้วดูซ้ายดูขวานิดหนึ่งก่อนจะค่อยขี่ตรงนะฮะ
แต่สุดท้ายกระบะก็มาจากฝั่งนี้ไม่เบรกเลยพุ่งเข้าชนนะครับ
ผู้ชายคนขี่มอเตอร์ไซค์ได้รับบาดเจ็บที่ขานะครับ
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนคนขับรถกระบะเป็นหญิงอายุประมาณ สามสิบห้า ปีนะ

เธอขับรถออกจากสี่แยกโรงพยาบาลมุ่งหน้าสี่แยกสารากลาง

มีทั้งรถตู้จะรอเลี้ยวขวา
และรถตู้นี่แหละครับอย่างที่คุณอริยาบอกเลยว่า
พอบังไงพอบังแล้วเธอก็ไม่เห็น
วิ่งมาในช่องซ้ายสุดทำให้มองไม่เห็นรถจากอีกฝั่ง
ก็คือรถจักรยานยนต์ที่ขี่ข้ามแยกมา

ตอนนั้นตกใจฮะรีบชะลอรถจอดข้างทางประสานเจ้าหน้าที่
เข้าให้การช่วยเหลือคนขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนเชิญคนขับไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพัก

แต่ถึงแม้รถตู้จะบังก็ตามแต่ว่าก็ต้องช้าอีกนิดนึงนะ
ต้องใช้อีกนิดหนึ่งสำหรับรถกระบะนะฮะ